มีอยู่คนหนึ่งที่รันวงการบันเทิง

อยากรู้ไหมเป็นยังไงไปชมค่ะ
เวลาเมียหิวอะไรอยากกินช็อกโกแลตก็สวัสดีค่ะ
เอาทักเพื่อนอีกแล้ว

นะ เธอ

พี่ซินดี้สิริญญาเขาแบบแอบแซวไง

แต่สัมภาษณ์อยู่ มารยาทไงมารยาทดี

อยู่ตรงน่าจะชินแล้วนะ เลิกลักเลยเอายังไงดีวะเนี่ยเออ

เล่นนะจ๊ะมีแค่สาวแอรินเท่านั้นที่ทำได้
ในจังหวะที่แอรินยืนสัมภาษณ์อยู่กับไมค์เป็นสิบช่องเลย
อยู่ในงานเพื่อนตะโกนทักเจ้าตัวต้องหันไปทักทายจ้ะ
แล้วจู่ก็ขำตัวเองอุ้ยเหตุการณ์นี้ ทักเพื่อนอีกแล้ว
ขำเลยอุ้ยขอโทษ ค่ะเออจบเรื่องตำนานตัวแม่จ้างมีมนะจ๊ะ มีมอีกแล้ว

ไหนสาวแอรินก็ควงสามีมาโชว์หวานออกสื่อแล้วเนาะ
ก็เลยขอเปิดพื้นที่คุณสามีเนี่ยเขาอวยภรรยาคนนี้ซะหน่อย
หนุ่มเบนคนหล่อคนนี้เขาก็ชมสาวแอรินว่า
ทั้งสวยทั้งตลกแบบนี้มันมีคนเดียวในโลกครับพี่
ส่วนเรื่องลูกนะคะทั้งคู่ก็ยังลุ้นกันวันต่อวัน
จริงเราเราสนับสนุนเราบอกแอร์ต้องไปทางตลก
เขาจะชอบบอกว่าแบบนี้ไอชอบอันนี้เล่นตลกอะไรอย่างนี้
แล้วไอชอบ น่ารักครับน่ารัก ครับ มีคนเดียวในโลกเนาะแบบนี้

แต่ก็เราก็ยังสู้อยู่

ผู้หญิงเก็บไว้แล้วแต่อยากลองดูว่า

ไข่แอร์เสื่อมสมรรถภาพเสื่อมสมรรถภาพ

ตายแล้วแต่ละคำที่พูดออกมา

แต่แค่อยากรู้ว่าอยากเก็บเกี่ยวไว้ตอนนี้
เก็บไว้ตอนนี้เก็บไว้ก่อน
อบที่ห้าแล้วคุณผู้ชมค่ะเออสู้ๆคนอยากมีลูกอะเนาะ ค่ะ